เอาล่ะไปดูแก๊งพนันออนไลน์นะครับอุ้มแอดมินไปรุมทำร้าย
บังคับจะเอาเงินสี่หมื่นบาทนะครับแม่สายใหม่ต้องรอด
ต้องมาช่วยพาไปแจ้งความอีกแล้วครับ คุณผู้ชมครับ
นายชนนาธีแก้วแสนเมืองนี่นั่งข้างพี่เขาใส่เสื้อสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
อายุยี่สิบหกปีนำหลักฐานมาร้องเรียนกับเพจ

เหตุเกิดในซอยพัฒระนิเวศอำเภอบางเมือง

ผู้เสียหายเล่าบอกว่าหางานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ

บอกโอ้โหงานออนไลน์รายได้ดีนะครับแค่ตอบแชทลูกค้า
ก็มีการนัดเจอกันไปเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ชนบุรี
ผู้ชายชื่อเคผู้หญิงชื่อกุ้งนาง
บอกเป็นงานโปรโมทเว็บพนันนะ
อะตกลงทำงานใช่ไหมเค
เคเอาเงินไปหมื่นหนึ่งก่อนเป็นค่าจ้างโปรโมทนะครับ
แล้วเอาไปโพสต์ในกลุ่มต่างเพื่อหาลูกค้า
จนมีสมาชิกคุณผู้ชมแต่ไม่มีคนตอบแชท
เคไปหาเพื่อนอีกสองคนมาเป็นแอดมินนะครับ
แล้วก็เพิ่มเงินให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็มีลูกค้าทักมานะครับ
ก็แม่คือมีการฝากถอนเงินเข้าระบบไม่ได้
ก็ทำให้ในเคไม่พอใจครับ
จนกระทั่งวันที่เก้าเมษายนทุ่มหนึ่ง
ในเคเนี่ยก็นัดเขาคนนี้คือผู้เสียหายเนี่ยนะชนนาทีเนี่ยนะ
ไปเจอที่ชนบุรีคราวนี้มากับคนแต่งกายคล้ายตำรวจนะครับ
มาบังคับเขากับแฟนขึ้นรถแล้วมาสมุทรปราการ
ซึ่งมีในเคและแฟนขี่รถจักรยานยนต์ของเขามาด้วย
ระหว่างทางถูกซ้อมและบังคับจะเอาเงิน สองหมื่น บาทคืนครับ เข้ามานี่ก็มาทำร้ายมามาทำตอนแรกมาถึงนี่ปุ๊บก็กระทืบ
คือแบบว่าเขาถามว่าในตัวผมมีทรัพย์สินอะไรบ้างอยู่มีอะไรบ้างเขาก็จะไปเอาให้หมดครับเขาก็ถามพี่ผู้หญิงอีกว่าจะจะเอารถไว้ให้ไหม ที่ผู้พี่เขาไม่ยอมพอพี่เขาไม่ยอมเขาก็กระทืบผมอีกให้ให้ พี่ผู้หญิงดูครับ มาผมไม่ได้เสียอะไรครับผมแค่โดนทำร้ายเฉยๆอุ้ม อุ้มทำร้ายครับทีนี้พี่คนนั้นเขาเสียครับ อืมอืม โดนกระทืบรอบที่สอง เพราะเราไม่มีอะไรให้ คือว่าโดนยึดรถไปครับ

มินก็ยอมเซ็นเอกสารไปมอบรถให้
แล้วก็แลกกับการเอาเงินนะครับคืนสี่หมื่นบาท
แล้วก็ถูกปล่อยตัวมาช่วงตีสามของวันที่ สิบ เมษายน
เขากับเพื่อนรวมสี่คนนะครับซ้อนรถจักรยานยนต์ของในเค
ขี่กลับมาชนบุรีนะแล้วก็ตัดสินใจเข้ามา
ร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
สายไหมต้องรอดก็พาชนนาทีไปแจ้งความแล้วที่สภ.เมืองสมุทรปราการนะครับ
ตำรวจก็พาไปชี้ที่เกิดเหตุ
คนในบ้านไหวตัวหนีไปแล้วครับเดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะตามตัวให้ครับ